ทัดดาวนึกแจ้งนักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทย

แม้ว่าสภาพร่างกายจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยก็ตามครับ
เมื่อวานนี้วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
เปิดให้สื่อมวลชนเก็บภาพการฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่ช่วงบ่ายวันนี้จะเดินทางไปประเทศอินโดนีเซีย
ซึ่งดันัยศรีวัชระเมธากุลผู้ฝึกสอนนะครับ
เน้นไปที่การบล็อกและการเข้าทำ
โค้ชด่วนยังพูดถึงการกลับมาร่วมทีมของแนน
ทัศน์ดาวนึกแจ้งว่าสภาพร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์
อาจจะมีการเล่นที่ช้ายังไม่เข้าระบบกับทีม

โดยจะส่งลงสนามเท่าที่จำเป็น
รูปร่างที่สูงก็จะใช้ประโยชน์จากการบล็อก
สำหรับเกมที่พบกับทีมที่สูงใหญ่อย่างจีนหรือเกาหลีใต้
ส่วนทัศน์ดาวซึ่งมีชื่ออยู่ในทีมเมื่อ สี่ ปีที่แล้วที่คว้าเหรียญทองแดงมาได้
กล่าวว่าดีใจนะครับที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง

แต่เป็นงานยากเพราะห่างจากรายการใหญ่ไปนาน
แต่ว่ามั่นใจจะสามารถช่วยทีมได้ครับ
ก็ดีใจมากค่ะที่ตัวเองกลับมาได้หลังจากพักไปก็ปีกว่า
ก็ปีครึ่งได้ค่ะ ก็ห่างหายเกมไปนานนะคะ
ก็เริ่มปรับตัวเริ่มซ้อมก็มันก็จะยาก

ค่ะ ค่ะ เป้าหมายของตัวเองเป็นไง?

แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ลงหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ส่วนนักกอล์ฟทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงครับ
นำโดยน้องจีนอัธยาธิติกุลแชมป์กอล์ฟหญิงอาชีพที่อายุน้อยที่สุดในโลก
เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่สิงพาร์คขอนแก่น
ก่อนเดินทางไปอินโดนีเซียในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม
และแข่งขันเอเชียนเกมระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก สิงหาคม
ตั้งเป้าไว้ที่ สอง เหรียญทองทั้งประเภททีมและบุคคล โดยทีมชายนะครับมีจีน ญี่ปุ่น ไต้หวันและ
จ้าภาพอินโดนีเซียที่น่ากลัว ส่วนทีมหญิงก็มีคู่แข่งสำคัญคือฟิลิปปินส์กับเกาหลีใต้ครับ ด้านเจนรบสำเภาดีกองหน้ากัปตันทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก็โพสต์อินสตาแกรมเพื่อเรียกความเชื่อมั่นและปลุกใจตัวเองให้กลับมาฮึดสู้อีกครั้ง
หลังจากทำได้แค่เสมอบังคลาเทศ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมรอบแรกนัดที่ สอง
โดยหวังว่าจะแก้ไขข้อผิดพลาดให้ได้เพื่อเอาชนะอุสเบกิสถาน
ชมลูกทีมที่เล่นได้ดีกว่าทุกครั้งและมีโอกาสลุ้นทำประตู
แต่ยอมรับว่าญี่ปุ่นชิงจังหวะและมีประสบการณ์ที่ดีกว่า
พร้อมกับเตรียมแก้ไขข้อผิดพลาดทั้งเรื่องสมาธิการอ่านเกมและลูกกลางอากาศ
เพื่อเอาชนะเวียดนามในนัดต่อไปวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้
เพื่อเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายให้ได้ครับ